คนนี้ก็ไม่ได้อยู่เฉยเหมือนกันนะจ๊ะ

สงสัยสงสัยว่าจะเตรียมตัวเป็นแม่บ้านเต็มตัวนะคะ

หากิจกรรมทำว่างค่ะช่วงเก็บตัวอยู่บ้าน
ตำน้ำพริกกากหมูโพสต์ลงโซเชียล
แต่ไปมานะคนสนใจเยอะเหลือเกิน
ออเดอร์กันใหญ่เลยตอนแรกน้ำหวานบอกโอ้ทำขำ
กระปุกพอไปไปมาค่ะ
ออเดอร์เนี่ยทะลุไปเจ็ดสิบกระปุกแล้วค่ะ
ก็ยังไม่พอกับความต้องการของลูกค้านะคะ
พอรอบที่สามเนี่ยต้องรับออเดอร์เพิ่มทะลุร้อยกระปุกไปแล้วด้วย
นี่เปิดขายสามรอบ
บอกเลยว่ายอดถล่มทลายนะคะ
เจ้าตัวบอกเลยว่าอยู่บ้านไม่เหงาแล้วนะคะ
ทำน้ำพริกวนไปค่ะนี่
คุณกวางนี่โชคดีนะได้ทั้งจะได้ทั้งสี่ภรรยานะ

หาเงินได้ด้วยทำกับข้าวเก่งด้วยแม่

ครบเครื่องจริงนะคะแล้วยังเป็นนักร้องเสียงหวานอีกด้วยนะจ๊ะ